มาติดตามเหตุอาชญากรรมกันบ้างนะครับ มีคนไปพบศพชายอายุประมาณ สามสิบ ปีครับ ถูกทำร้ายร่างกายแทงเสียชีวิต ในสวนยางพาราที่ยะลานะครับ คาดว่าเป็นปัญหาส่วนตัวเพราะว่าเคยมีประวัติเรื่องของยาเสพติดมาก่อนครับ
ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดสอนศึกสอนชัยตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานสิบที่ยะลานำกำลังทหารตำรวจและฝ่ายปกครองเข้าไปตรวจสอบนะครับที่เกิดเหตุในสวนยางพาราข้างโรงเรียนวินัยวิทยาครับตำบลบันนังสะเร็งนะครับที่อำเภอเมืองยะลาที่ห่างจากถนนคอนกรีตประมาณห้าสิบเมตร
พบศพเป็นชายนะครับชื่อนายสุไลมานโต๊ะแวร์อายุ สามสิบ ปี สภาพศพเนี่ยถูกทุบที่ลำตัวแล้วก็ถูกแทงด้วยของมีคมที่สะบักหลังหนึ่งแผลครับน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง
นายอาหมะดอนเลาะนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้พบศพก็บอกนะครับว่าเมื่อช่วงเช้ากำลังจะไปช่วยภรรยานั้นกรีดยางแต่พอมาถึงที่เกิดเหตุก็ไปพบศพนะครับนอนอยู่ในสวนยางพารา
จึงรีบโทรแจ้งตำรวจภูทรเมืองยะลาครับให้เข้าไปตรวจสอบ ด้านนายกอเสงโต๊ะแวอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี พ่อผู้เสียชีวิตก็เปิดเผยนะครับว่า
ลูกชายเนี่ยเคยมีคดีเกี่ยวเรื่องยาเสพติดแล้วก็ถูกคุมขังมาหลายเดือนจนกระทั่งพ้นโทษออกมานะครับแต่ก็มีพฤติกรรมเหมือนเดิม
รวมทั้งชอบขโมยขี้ยางแล้วก็ลูกมะพร้าวเคยส่งตัวไปบำบัดยาเสพติดที่จังหวัดกระบีแต่พอกลับมาก็เป็นเหมือนเดิม
ขณะที่ตำรวจคาดว่าช่วงกลางดึกที่ผ่านมาครับนายสุไลมานอาจถูกคนร้ายที่รู้จักกันไม่ต่ำกว่าสองคน
หลอกมาที่เกิดเหตุแล้วก็ช่วยกันรุมทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
ส่วนสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องส่วนตัวเพราะว่านายสุไลมานเองก็เคยมีประวัติเรื่องของยาเสพติดแล้วก็ชอบลักขโมยของมาก่อนครับ